คณะรัฐมนตรีขอเสนอร่างพระราชบัญญัติ

เป็นจำนวนไม่เกิน สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้า
พัน บาท สำหรับเป็นค่าใช้จ่ายของหน่วยรับงบประมาณเป็นจำนวน สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับ
เหตุผลก็เพื่อให้หน่วยรับงบประมาณได้มีกรอบวงเงินงบประมาณ
สำหรับใช้จ่ายในปีงบประมาณพศสองพัน
ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหก นี้
รัฐบาล นำเสนอต่อสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎร
เพื่อเป็นการดำเนินงานต่อเนื่องจากปีงบประมาณพศ
โดยใช้งบประมาณเป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศ
ตามแนวทางการพัฒนาของยุทธศาสตร์ชาติแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติและแผนย่อย
ร่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม
ร่างนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติ
แผนการปฏิรูปประเทศฉบับปรับปรุงและนโยบายรัฐบาล
ให้บรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดไว้อย่างเป็นรูปธรรม
ทางเศรษฐกิจภายในประเทศและภายนอกประเทศ
รวมทั้งสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า

ตามแถลงการภาวะเศรษฐกิจของสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
ณวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันหกสิบห้า
เศรษฐกิจไทยในปี สองพันหกสิบห้า คาดว่าจะขยายตัวในช่วงร้อยละ สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า
โดยมีปัจจัยสนับสนุนจากการฟื้นตัวของอุปสงค์ภายในประเทศ
จากการผ่อนคลายลงของผลกระทบจากการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
และการปรับตัวดีขึ้นของภาคการท่องเที่ยวภายใต้มาตรการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ
และการส่งออกสินค้าที่ขยายตัวอยู่ในเกณฑ์ดีตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก
อย่างไรก็ตามยังมีข้อจำกัดและปัจจัยเสี่ยงที่อาจจะส่งผลต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ได้แก่ผลกระทบของสถานการณ์ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์
เงื่อนไขด้านฐานะการเงินของภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจ
การกลายพันธุ์และการระบาดของเชื้อไวรัส และความผันผวนของระบบเศรษฐกิจและการเงินโลก
โดยคาดว่าอัตราเงินเฟ้อจะอยู่ในช่วงร้อยละ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้า
ทั้งนี้ข้อมูลล่าสุดของสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
แถลงภาวะเศรษฐกิจไทยไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และแนวโน้มปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพัน
และอัตราเงินเฟ้ออยู่ในช่วงร้อยละ สี่จุดสอง
เศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีจุดสองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดว่าจะขยายตัวในช่วงร้อยละ สามจุด
โดยมีปัจจัยสนับสนุนจากการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องของอุปสงค์ภายในประเทศ
การขยายตัวของภาคการท่องเที่ยวที่คาดว่าจะมีแนวโน้มกลับมาฟื้นตัวชัดเจนมากขึ้น
การส่งออกสินค้ามีแนวโน้มขยายตัวในเกณฑ์ดี
ในขณะที่ยังมีข้อจำกัดและปัจจัยเสี่ยง
จากความผันผวนของระบบเศรษฐกิจและการเงินโลก
กลายพันธุ์และการระบาดของไวรัส
รวมทั้งการลดของแรงขับเคลื่อนทางการคลัง
โดยคาดว่าอัตราเงินเฟ้อจะอยู่ในระหว่างร้อยละ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้า
นโยบายการคลังและความสัมพันธ์ระหว่างรายรับ

ภายใต้สภาวะการทางเศรษฐกิจดังกล่าวนั้น
รัฐบาลมีความจำเป็นต้องดำเนินนโยบายการคลัง
แบบขยายตัวผ่านการจัดทำงบประมาณขาดดุล
เพื่อสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง
โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดว่ารายได้จะฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไป
และการผ่อนคลายมาตรการควบคุมโรค
โดยประมาณการว่าจะจัดเก็บรายได้จากภาษีอากร
การขายสิ่งของและบริการรัฐพาณิชย์และรายได้อื่นอื่น
รวมสุทธิจำนวน สองล้านหกแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย ล้านบาท
เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดหนึ่ง จากปีก่อน
และหากการจัดสรรภาษีมูลค่าเพิ่ม
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามพระราชมัญญัติกำหนดแผน
และขั้นตอนการกระจายอำนาจให้องค์การองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศ
และที่แก้ไขเพิ่มเติมจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย ล้านบาท
คงเหลือเป็นรายได้สุทธิที่สามารถนำมาจัดสรรเป็นรายจ่ายของรัฐบาล
จำนวน สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นล้านบาท
สำหรับงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ
เพื่อให้หน่วยรับงบประมาณมีวงเงินงบประมาณ
สำหรับใช้จ่ายในการดำเนินภารกิจตามยุทธศาสตร์ชาติ
ในระดับต่างนโยบายรัฐบาล
และหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างเหมาะสมเพียงพอ
จึงกำหนดวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
จำนวน สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท
สำหรับการดำเนินนโยบายการคลังในปีงบประมาณ
จึงเป็นการดำเนินนโยบายงบประมาณแบบขาดดุล
โดยกำหนดรายได้สุทธิจำนวน สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น ล้านบาท
และเงินกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณจำนวน หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท
รวมเป็นรายรับจำนวน สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท
เท่ากับวงเงินงบประมาณรายจ่าย
ฐานะทางการคลังหนี้สาธารณะคงค้างณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม
มีจำนวน เก้าล้านเก้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสองจุดเจ็ด ล้านบาท
คิดเป็นร้อยละ หกสิบจุดหก ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ
ซึ่งอยู่ภายใต้กรอบการบริหารหนี้สาธารณะตามกฎหมาย
ว่าด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐที่กำหนดไว้ที่ร้อยละเจ็ดสิบ
โดยหนี้สาธารณะที่เป็นข้อผูกพันของรัฐบาล
ที่เกิดจากการกู้ยืมเงินโดยตรงและการค้ำประกันเงินกู้โดยรัฐบาล
มีจำนวน เก้าล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบสองจุดหนึ่ง ล้านบาท
ฐานะเงินคงคลังณวันที่ สามสิบ เมษายน สองพัน
มีจำนวน สามแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบห้าจุดสอง ล้านบาท
โดยรัฐบาลจะบริหารเงินคงคลังให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม
และบริหารรายรับและรายจ่ายของรัฐบาล
ให้มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด

การดำเนินนโยบายการเงินในช่วงที่ผ่านมา
ยังคงผ่อนคลายเพื่อสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยให้มีความต่อเนื่อง
อัตราเงินเฟ้อทั่วไปในปี สองพัน
มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเกินกรอบเป้าหมายจากราคาพลังงาน
และราคาอาหารที่ปรับตัวสูงขึ้นมาก
และจะปรับลดลงอย่างค่อยเป็นค่อยไป
และกลับเข้าสู่กรอบเป้าหมายในช่วงต้นปี สองพัน
จากราคาพลังงานและอาหาร
ที่คาดว่าจะไม่ปรับเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องเช่นในปี สองพันห้า
รวมทั้งปัญหาการขาดแคลนวัตถุดิบ
และสินค้าโภคภัณฑ์โลกที่จะบรรเทาลง
ในขณะที่แรงกดดันเงินเฟ้อด้านอุปสงค์ยังอยู่ในระดับต่ำ
ทั้งนี้คาดการณ์ว่าอัตราเงินเฟ้อในระยะยาวยังคงอยู่ในกรอบเป้าหมาย
สำหรับด้านระบบการเงินโดยรวมยังมีเสถียรภาพ
แต่ภาคธุรกิจและภาคครัวเรือนมีความเปราะบางขึ้นในบางกลุ่ม
จากปัญหาค่าครองชีพและต้นทุนที่มีการปรับเพิ่มขึ้น
โดยเฉพาะกลุ่มที่รายได้ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่และมีภาระหนี้อยู่ในระดับสูง
คณะกรรมการนโยบายการเงินจึงมีมติให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบาย
ต่อเนื่องที่ร้อยละ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ในการประชุมเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคม สอง
เพื่อให้ภาวะการเงินโดยรวมยังคงผ่อนคลาย
และสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่ยังมีความไม่แน่นอนสูง
สำหรับฐานะการเงินด้านการต่างประเทศของไทยในปัจจุบันอยู่ในเกณฑ์ดี
มูลค่าเงินสำรองระหว่างประเทศณวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพัน
มีจำนวน สองแสนสามหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือคิดเป็นประมาณ สามจุดหนึ่งห้า เท่าของหนี้ต่างประเทศระยะสั้น
ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่แข็งแกร่ง นโยบายด้านการจัดทำงบประมาณ
ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศ
จัดทำขึ้นโดยมีเป้าหมายให้ประเทศได้รับการพัฒนา
และฟื้นฟูจากผลกระทบของการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพัน
ในด้านเศรษฐกิจสังคมทรัพยากรมนุษย์ความมั่นคงและสิ่งแวดล้อม
โดยมุ่งเน้นให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีการพัฒนา
และเสริมสร้างศักยภาพตลอดช่วงชีวิต มีหลักประกันและความคุ้มครองทางเศรษฐกิจและสังคม
กลุ่มเปราะบางและผู้ด้อยโอกาสอาทิผู้สูงวัยผู้พิการและเด็ก
จะได้รับการดูแลและช่วยเหลือจากสวัสดิการภาครัฐอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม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

ซึ่งขณะนี้รัฐบาลคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบ
เมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนสองพันร้อยหกสิบสี่แล้ว
ให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้า

ในส่วนของแผนงานยุทธศาสตร์แผนงานพื้นฐาน และแผนงานบูรณาการ
โดยมีเป้าหมายเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน
ให้เกิดผลสำเร็จได้อย่างเป็นรูปธรรม

และการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ตามข้อตกลงการประชุมสมชาประเทศ
ภาคีอนุสัญญาสหประชาชาติ
รวมทั้งให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วม
และความต้องการของประชาชนในพื้นที่

โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางทางสังคม
และผู้ที่รับผลกระทบจากการระบาด

และเกิดผลสำลิดสูงสุดต่อประชาชน
ส่งเสริมการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เพิ่มศักยภาพการถ่ายโอนภารกิจการจัดบริการสาธารณะ
ลดความเหลื่อมล้ำรวมทั้งการพัฒนาประสิทธิภาพ
การจัดเก็บรายได้และประสิทธิผลการใช้จ่าย
ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
จารณานำเงินนอกงบประมาณหรือเงินสะสมคงเหลือ
มาใช้ดำเนินการภารกิจของหน่วยรับงบประมาณเป็นระดับแรก
รวมทั้งต้องพิจารณาแหล่งเงินอื่นในการดำเนินโครงการลงทุน
เช่นการร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน พี พี พี ใช้กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน
และทำให้การใช้ทรัพยากรของประเทศเกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ดำเนินการให้เป็นไปตามบทบรรยัติตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
สาระสำคัญของงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหก
ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ
จำแนกเป็นรายจ่ายประจำจำนวน สองล้านสามแสนเก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบสองจุดสอง ล้านบาท

รายจ่ายลงทุนจำนวน หกแสนเก้าหมื่นห้าพันเจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านบาท

และรายจ่ายชำระคืนต้นเงินกู้จำนวน หนึ่งแสนล้านบาท

ทั้งนี้รายจ่ายชำระคืนต้นเงินกู้
เป็นรายจ่ายลงทุนกรณีการกู้
เพื่อการลงทุนของรัฐวิสาหกิจจำนวน เจ็ดพันสิบเก้าจุดหก ล้านบาท
ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวอยู่ภายใต้กรอบวินัยการเงินการคลัง

งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองพันหกสิบหก
จำแนกตามกลุ่มงบประมาณรายจ่าย
งบประมาณรายจ่ายงบกลางจำนวน ห้าแสนเก้าหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท
คิดเป็นร้อยละ สิบแปดจุดหก ของวงเงินงบประมาณ
งบประมาณรายจ่ายของหน่วยรับงบประมาณจำนวน หนึ่งล้านเก้าหมื่นสามร้อยยี่สิบเก้าจุดหก ล้านบาท
คิดเป็นร้อยละสามสิบสี่ ของวงเงินงบประมาณ
งบประมาณรายจ่ายบูรณาการจำนวน สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านบาท

ของวงเงินงบประมาณจำนวน สิบเอ็ด เรื่องได้แก่ หนึ่ง
ขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
พัฒนาเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก
ต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ
เตรียมความพร้อมเพื่อรองรับสังคมสูงวัย

ป้องกันปรับปรามบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติด เจ็ด
พัฒนาด้านคมนาคมและระบบโลจิสติก
พัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก
พัฒนาอุตสาหกรรมและบริการแห่งอนาคต

งบประมาณรายจ่ายบุคลากรจำนวน เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านบาท
คิดเป็นร้อยละยี่สิบสี่จุดสองของวงเงินงบประมาณ
งบประมาณรายจ่ายสำหรับทุนหมุนเวียน
จำนวน สองแสนหกพันเก้าร้อยแปดสิบห้าจุดหก ล้านบาท
คิดเป็นร้อยละหกจุดห้าของวงเงินงบประมาณ
หนึ่งจุดหก งบประมาณรายจ่ายเพื่อการชำระหนี้ภาครัฐ
จำนวน สามแสนหกหมื่น สามแสนหกพันหกร้อยสิบแปด ล้านบาท
คิดเป็นร้อยละ เก้าจุดหก ของวงเงินงบประมาณ
งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศ
จำแนกตามยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณ
ยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ
ได้กำหนดไว้จำนวน หก ยุทธศาสตร์ หนึ่ง รายการ
โดยได้นำยุทธศาสตร์ชาติและแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ
กำหนดเป็นกรอบโครงสร้างยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณ
รายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองพันหกสิบหก
สรุปสาระสำคัญได้ดังนี้

รัฐบาลจัดสรรงบประมาณรายจ่ายจำนวน สองแสนเก้าหมื่นหกพันสามจุดหก ล้านบาท
คิดเป็นร้อยละเก้าจุดสามของวงเงินงบประมาณ
เพื่อให้บ้านเมืองมีความมั่นคงประชาชนมีความสุข

ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคงของประเทศ
และได้รับการยอมรับจากประชาคมระหว่างประเทศ

การส่งเสริมความมั่นคงของสถาบันหลัก ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
งบประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบเก้าจุดเจ็ด จุดเก้า ล้านบาท
เพื่อให้คนในชาติมีจิตสำนึกรักและหวงแหน
ปลูกฝังและสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของสถาบันหลักของชาติ
เสริมสร้างความมั่นคงในการเทิดทูนสถาบันหลักและเสริมสร้างเอกลักษณ์ของชาติ
ถวายความปลอดภัยพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์
และขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่ ตามแนวพระราชดำริและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
การรักษาความสงบภายในประเทศ
งบประมาณ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านบาท
เพื่อให้ประชาชนมีความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
โครงการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ
ปลูกฝังจิตสำนึกรักสามัคคีและส่งเสริมความปรองดองของคนในชาติ
สนุนภารกิจของกองอาสารักษาดินแดน
ขับเคลื่อนนโยบายของรัฐผ่านกลไกหมู่บ้าน
ความยุติธรรมและบริการประชาชน
รวมทั้งการสร้างการมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วน

เสริมสร้างเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหาศัตริย์ทรงเป็นประมุข
งบประมาณ ห้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดสอง ล้านบาท
เพื่อส่งเสริมการประชาสัมพันธ์เพื่อจะพัฒนาระบอบประชาธิปไตย
และสร้างการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน
สร้างองค์ความรู้ความเข้าใจและตระหนักถึงหน้าที่
การทำหน้าที่พลเมืองที่ดีตามวิถีระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
การขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
งบประมาณ หกพันสองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสอง ล้านบาท
เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ชายแดนภาคใต้มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข มีเป้าหมายในการลดจำนวนเหตุรุนแรงในพื้นที่ลงร้อยละหกสิบเมื่อเทียบกับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยเพิ่มประสิทธิภาพการขับเคลื่อนงานภาครัฐในลักษณะบูรณาการที่มีเอกภาพร่วมกับทุกภาคส่วนอาทิ

การรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
แสวงหาทางออกจากความขัดแย้งโดยสันติวิธี
อำนวยความยุติธรรมและเยียวยาผู้ที่รับผลกระทบ
การพัฒนาศักยภาพตามพื้นที่การพัฒนาสังคมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง
และเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน
เสริมสร้างความเข้าใจและประสานความร่วมมือ
และการพัฒนาและปรับปรุงประสิทธิภาพด้วยหลักธรรมภิบาล
เพื่อมุ่งให้เกิดผลในการแก้ไขปัญหาในมิติความมั่นคง
มิติการพัฒนาและมิติการบริหารจัดการภาครัฐ
ในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้
การป้องกันปรับปรามและบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติด
งบประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดสอง ล้านบาท

อย่างน้อยร้อยละเก้าสิบเจ็ดของประชากรทุกช่วงวัย
ปราบปรามทำลายโครงสร้างเครือข่ายการค้ายาเสพติดระดับ
สำคัญ เพื่อนำไปสู่การจับกุมยึดทรัพย์อายัดทรัพย์สินอย่างน้อยร้อยละห้าสิบของเครือข่ายยาเสพติดหรือมากกว่านั้น
มุ่งเน้นการนำผู้เสพเข้ารับการบำบัดรักษาโดยสมัครใจแทนการลงโทษ
กำหนดกลไกและมาตรการทางสาธารณสุข แทนการใช้กระบวนการยุติธรรมทางอาญา
ตลอดจนติดตามช่วยเหลือและฟื้นฟูสภาพทางสังคมอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานให้สามารถกลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้ตามปกติไม่น้อยกว่าร้อย
การป้องกันและแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคง งบประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบเก้าจุดหก ล้านบาท
เพื่อรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ
ทางนิวเคลียร์และรังสี ตลอดจนติดตามและเฝ้าระวังการทำประมง
ให้เป็นไปตามกฎหมายและการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่ง
เพื่อป้องกันการสูญเสียดินแดนของประเทศ
การจัดการปัญหาแรงงานต่างด้าวและการค้ามนุษย์
งบประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านบาท
เพื่อให้การขับเคลื่อนงานด้านการป้องกัน
บังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์
ครองและช่วยเหลือผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์กลับคืนสู่สังคม
โดยการเพิ่มประสิทธิภาพการปราบปรามและดำเนินคดี
การกระทำความผิดค้ามนุษย์ป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์
รวมทั้งสร้างความรู้ความเข้าใจแก่กลุ่มเป้าหมาย
ให้สามารถป้องกันและปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ไม่ตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน คน
การพัฒนาระบบการเตรียมพร้อมแห่งชาติและระบบบริหารจัดการภัยพิบัติ
งบประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด ล้านบาท
เพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการปฏิบัติงานด้านภัยพิบัติฉุกเฉิน
การกู้ภัยและการช่วยเหลือผู้ประสบภัย
เพื่อลดความสูญเสียและสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
เพิ่มประสิทธิภาพการเตือนภัยพิบัติ
การสร้างความรู้และความตระหนักรู้แก่ประชาชน
รวมถึงป้องกันการกัดซ้อการพังทลายของตลิ่งริมแม่น้ำภายในประเทศ
ไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เมตร
การพัฒนาศักยภาพการป้องกันประเทศและความพร้อมเผชิญภัยคุกคามในทุกมิติ
งบประมาณ ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดสี่ ล้านบาท
เพื่อให้หน่วยงานด้านความมั่นคงมีความพร้อมที่จะเผชิญภัยคุกคามทุกรูปแบบ
มีระบบและแผนเตรียมพร้อมแห่งชาติที่ทันสมัยและปฏิบัติได้จริง
โดยการเพิ่มขีดความสามารถงานข่าวกรอง

เครือข่ายภาคประชาชนและภาคเอกชน
ให้มีความรู้ความเข้าใจด้านการข่าวและการรักษาความปลอดภัยฝ่ายพลเรือน
รวมถึงการพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพ
ด้านการพัฒนาประเทศและการช่วยเหลือประชาชน
ส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร
ส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาเพื่อการป้องกันประเทศ
สิบ การส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศงบประมาณ สี่พันห้าสิบสองจุดสี่ ล้านบาท
และเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการค้าการลงทุนและการบริการในภูมิภาคเอเชีย
โดยการพัฒนาความเป็นมาตรฐานสากล
และส่งเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือทางเศรษฐกิจ
และทางทหารกับมิตรประเทศและองค์การระหว่างประเทศ
เสริมสร้างภาพลักษณ์และบทบาทของประเทศไทยในประชาคมโลก
ส่งเสริมการดำเนินงานด้านการต่างประเทศอย่างมีเอกภาพและบูรณาการ
รวมทั้งพัฒนาความร่วมมือความเป็นหุ้นส่วนด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม
ภายใต้กรอบความร่วมมือระหว่างประเทศ
การพัฒนากลไกการบริหารจัดการ ความมั่นคงแบบองค์รวม
งบประมาณ สี่ร้อยยี่สิบสามจุดหนึ่ง ล้านบาท
เพื่อให้กลไกการบริหารจัดการความมั่นคงมีประสิทธิภาพสูงขึ้น
โดยการพัฒนากลไกการบริหารจัดการความมั่นคงแบบองค์รวม
ขับเคลื่อนนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติ

งบประมาณ ห้าร้อยสามสิบหกจุดแปด ล้านบาท
เพื่อสนับสนุนเป้าหมายยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง
โดยการเพิ่มขีดความสามารถระบบบริหารจัดการด้านความมั่นคง
สนับสนุนงานขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น

การดำเนินการ ภารกิจพื้นฐาน
งบประมาณ สามหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบแปดจุดสี่ ล้านบาท
และค่าใช้จ่ายบุคลากรภาครัฐงบประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบเก้าจุดห้า ล้านบาท
เพื่อให้การดำเนินภารกิจด้านความมั่นคงมีประสิทธิภาพ
และเกิดความคุ้มค่ามีความพร้อมด้านการป้องกันประเทศ
การดำรงไว้ซึ่งความสัมพันธ์อันดีและความร่วมมือในการดำเนินงาน
ด้านความมั่นคงระหว่างประเทศไทยกับมิตรประเทศ
ยุทธศาสตร์ที่สองด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน
รัฐบาลจัดสรรงบประมาณรายจ่ายจำนวน สามแสนเก้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดห้า ล้านบาท
คิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดห้า ของวงเงินงบประมาณ
เพื่อส่งเสริมให้เศรษฐกิจของประเทศเติบโต
และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน

โดยมีเป้าหมายกระจายความเจริญทางเศรษฐกิจและสังคม

การพัฒนาด้านคมนาคมและระบบโลจิสติก
งบประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสองจุดแปด ล้านบาท
เพื่อให้ประเทศไทยมีระบบคมนาคมและระบบโลจิสติก
ที่มีประสิทธิภาพปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
โดยพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมในทุกระบบ
เช่นทางถนนก่อสร้างโครงข่ายทางหลวง
และทางหลวงชนบทระยะทาง สี่พันสิบเจ็ด กิโลเมตร
และทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองระยะทาง สี่สิบแปด กิโลเมตร
ทางรางพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
เพื่อส่งเสริมการขนส่งทางรางสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ
สายบ้านไผ่มหาสารคามร้อยเอ็ดมุกดาหารนครพนม
และพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูง

ระยะที่หนึ่งช่วงกรุงเทพนครราชศรีมา
ทางน้ำเพิ่มประสิทธิภาพทางเดินเรือในแม่น้ำต่าง
ก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งขุดลอกและบำรุงรักษาร่องน้ำชายฝั่ง
เพื่อรองรับปริมาณการขนส่งสินค้า หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านตัน
ทางอากาศเพิ่มขีดความสามารถของท่าอากาศยานตามมาตรฐานการบินระหว่างประเทศ
รวมทั้งส่งเสริมการเข้าถึงระบบขนส่งสาธารณะของประชาชนอย่างทั่วถึง
รวมทั้งการพัฒนารูปแบบการกำกับดูแลและบริหาร
จัดการระบบตัวร่วม การพัฒนาบุคลากร

ห้าสิบ คน และการกำกับดูแลและพัฒนามาตรฐาน
ทางการค้าด้วยระบบการเชื่อมโยงข้อมูลหน่วยงานภาครัฐและภาคธุรกิจ
การเกษตรสร้างมูลค่า งบประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามจุดเจ็ด ล้านบาท
เพื่อเพิ่มการขยายตัวของผลิตภัณฑ์มวลรวมและผลิตภาพด้านการผลิตของสาขาเกษตร
โดยส่งเสริมระบบเกษตรแปลงใหญ่จำนวน สามพันยี่สิบสาม แปลง และ สองแสนหนึ่งหมื่น ไร่
เพื่อจะลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มผลผลิตต่อหน่วย
จำนวน เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ไร่
ส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาองค์ความรู้ เทคโนโลยี นวัตกรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น
พัฒนาศักยภาพกระบวนการผลิตและปรับการผลิตให้เหมาะสมกับศักยภาพพื้นที่
ผลิตสินค้าเกษตรและอาหารเข้าสู่ระบบมาตรฐานความปลอดภัยด้วยการตรวจประเมินแหล่งผลิตไม่น้อยกว่า สองแสนสี่หมื่นห้าร้อย แห่ง
ส่งเสริมการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตรตามศักยภาพและความโดดเด่นเฉพาะ
สร้างเกษตรกรรุ่นใหม่และส่งเสริมการรวมกลุ่มเกษตรกร รวมทั้งส่งเสริมความเข้มแข็งเกษตรกร
ผ่านโครงการประกันรายได้สินค้าเกษตร โดยมีเกษตรกรได้รับประโยชน์ เจ็ดจุดเก้าสอง ล้านครัวเรือน
และส่งเสริมการใช้แพลตฟอร์มการตลาดดิจิทัลเพื่อเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ให้กลุ่มเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชน
เพื่อจะเป็นภาคการผลิตที่สร้างรายได้และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้เกษตรกรพึ่งพาตนเองได้
การพัฒนาเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกงบประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดสิบหกจุดเก้า ล้านบาท
เพื่อส่งเสริมให้เกิดการลงทุนในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก
พัฒนากิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ทันสมัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
โดยมีโครงสร้างพื้นฐานและระบบสาธารณูโภคที่มีประสิทธิภาพ
เข้าถึงได้สะดวกและเชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบ
เช่น ปรับปรุงทางรถไฟเข้าพื้นที่ท่าเรือจุกเสม็ด
ก่อสร้างทางหลวงรองรับเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกระยะทาง เก้าสิบห้า กิโลเมตร
โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน
รวมทั้งพัฒนาเมืองให้น่าอยู่มีความทันสมัยระดับนานาชาติ
ปลอดภัย สามารถประกอบกิจการได้อย่างมีคุณภาพ และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ เช่น พัฒนาผังเมืองและปรับปรุงภูมิทัศน์ไม่น้อยกว่า สิบสี่ ผัง ก่อสร้างศูนย์การแพทย์ครบวงจร สอง แห่ง
และก่อสร้างโรงพยาบาลศูนย์เฉพาะทาง สาม แห่ง
ผลิตและพัฒนาบุคลากรให้มีสมรรถนะตรงความต้องการของผู้ประกอบการ
เพื่อรองรับอุตสาหกรรมเป้าหมายไม่น้อยกว่า สี่พันแปดร้อยห้าสิบ คน
และการถ่ายทอดเทคโนโลยีเกษตรสมัยใหม่และเกษตรอัจฉริยะใน สี่สิบ ชุมชน
การพัฒนาพื้นที่และเมืองหน้าอยู่อัจฉริยะ
งบประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบห้าจุดสอง ล้านบาท
เพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ
โดยกระจายศูนย์กลางความเจริญทางเศรษฐกิจและสังคมในทุกภูมิภาคของประเทศ
พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสิ่งอำนวยความสะดวกและความปลอดภัย

โดยใช้แผนผังภูมินิเวศเป็นกรอบในการพัฒนาเมืองน่าอยู่
ชนบทมั่นคงเกษตรยั่งยืน อุตสาหกรรมเชิงนิเวศ
รวมถึงผังพื้นที่อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
แหล่งโบราณคดีวัฒนธรรมประเพณีและอัตลักษณ์ท้องถิ่น
โดยสนับสนุนการวางผังเมือง หนึ่งร้อยยี่สิบ ผัง และจัดรูปที่ดิน หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ไร่
การสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวงบประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหนึ่ง ล้านบาท
เพื่อให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทย
เป็นกลไกในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ
มีเป้าหมายเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยว
ไม่น้อยกว่า สองจุดสี่ ล้านล้านบาท
โดยสนับหนุนการสร้างความหลากหลายด้านการท่องเที่ยว
สอดคล้องกับความต้องการของนักท่องเที่ยวคุณภาพ
รักษาจุดเด่นด้านขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงาม
เช่น การพัฒนาเส้นทางชุมชนชนบทท่องเที่ยว
เพิ่มศักยภาพการท่องเที่ยวเชิงรักหนึ่งสิบแห่ง
พัฒนาแหล่งธรณีวิทยาเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยว เก้า แห่ง
พัฒนาเมืองท่องเที่ยวเพื่อรองรับการจัดงานท่องเที่ยวเชิงธุรกิจสิบเมือง
ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชื่อมโยงกลุ่มอาเซียน
และการสัมมนาระดับนานาชาติ
รวมทั้งพัฒนาและยกระดับชุมชน
เข้าสู่มาตรฐานการท่องเที่ยวไทย ห้าสิบ ชุมชน
และผลักดันให้ชุมชนเข้าสู่ตลาดอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น ยี่สิบ ชุมชน
เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการสร้างงานสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนในชุมชน

โดยก่อสร้างทางหลวงชนบทเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวระยะทาง สองร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตร
รวมทั้งส่งเสริมการตลาดทั้งในและต่างประเทศ
เช่นจัดกิจกรรมเจาะตลาดนักท่องเที่ยวกลุ่มคุณภาพกลุ่มกีฬาและสุขภาพ
การพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษงบประมาณ หกร้อยเก้าสิบเก้าจุดสี่ ล้านบาท
เพื่อส่งเสริมการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ
โดยพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมสังคมสิ่งแวดล้อมและการศึกษา
เพิ่มประสิทธิภาพของด่านสุรกรสองแห่ง
ปรับปรุงและจัดทำข้อกฎหมาย ข้อเสนอกฎหมายและกฎระเบียบใหม่
ประชาสัมพันธ์ให้นักลงทุนและผู้ประกอบการไทยและนานาชาติ
มาลงทุนในพื้นที่เป้าหมายได้แก่
ตาก มุกดาหาร สระแก้ว ตราด สงขลา หนองคาย เชียงราย นครพนม กาญจนบุรี และนราธิวาส
เพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพการบริการคนเข้าเมือง
พัฒนาสาธารณสุขชายแดนป้องกันเฝ้าระวังและควบคุมโรคติดต่อ
พัฒนาฝีมือแรงงาน การคัดระบบแรงงานต่างด้าว ตลอดจนพัฒนาพื้นที่บริเวณชายแดน
ให้มีความพร้อมสำหรับรองรับกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคม

นุนให้ผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม
และผู้ประกอบการรายย่อยชุมชน
การเป็นผู้ประกอบการที่มีอัตลักษณ์ชัดเจน
มีนวัตกรรมในการผลิตสินค้าและบริการ
และสามารถปรับตัวสู่ธุรกิจใหม่
โดยเสริมสร้างศักยภาพวิสาหกิจในการใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและดิจิทัล
คน สองพันสี่ร้อย กิจการ

ตลอดจนเข้าถึงแหล่งข้อมูลและองค์ความรู้ในการพัฒนาธุรกิจ
สามารถขยายการค้าและบริการลงทุนไปอย่าง ต่างประเทศ

รวมทั้งส่งเสริมการลงทุนที่เน้นการวิจัยพัฒนาและสร้างนวัตกรรม
สร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน
และสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการดำเนินธุรกิจ
เติบโตและแข่งขันได้ในระดับสากล
การพัฒนาอุตสาหกรรมและบริการแห่งอนาคต
งบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่จุดหก ล้านบาท
เพื่อเพิ่มอัตราการขยายตัวของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ
สาขาอุตสาหกรรมและบริการร้อยละ สาม
ซึ่งครอบคลุมอุตสาหกรรมอาหารและอุตสาหกรรมชีวภาพ

หุ่นยนต์ระบบอัตโนมัติและอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ
อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและยานยนต์สมัยใหม่

โดยสนับสนุนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
ที่เอื้อต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมและบริการแห่งอนาคต
เช่น การจัดตั้งศูนย์เทคโนโลยีต้นแบบ
ที่มีความเป็นเลิศด้านการวิจัยและพัฒนายาตัวใหม่

เพื่อรองรับการเป็นฐานการผลิตยานยนต์

และรองรับการขยายตัวของอุตสาหกรรมดิจิทัล
รวมทั้งพัฒนาผู้ประกอบการอุตสาหกรรม

จำนวน สองร้อยเก้าสิบสอง กิจการ
และพัฒนาศักยภาพแรงงานและบุคลากร

ที่มีศักยภาพเชิงเศรษฐกิจตลอดจน
พัฒนาต่อยอดความเข้มแข็งของอุตสาหกรรม

ที่ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีขั้นสูง

งบประมาณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหกจุดหนึ่ง ล้านบาท
เพื่อจะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน
ทั้งระบบให้มีความมั่นคง
สนับสนุนการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน

อัตราการผลิตน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติเหลว
ในประเทศไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น บาร์เรลต่อวัน
สนับสนุนการใช้เทคโนโลยีเพื่อบริหารจัดการและผลิตพลังงาน
การใช้พลังงานทดแทนพลังงานทางเลือก
กำกับดูแลกลไกตลาดพลังงาน

การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัล
งบประมาณ เก้าร้อยแปดสิบแปดจุดหนึ่ง ล้านบาท
เพื่อจะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล
ในส่วนของโครงข่ายสื่อสารหลัก

และบริการที่มีประสิทธิภาพอย่างเท่าเทียม

และทรัพยากรโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล
ร่วมกันทั้งในประเทศและต่างประเทศ
สำหรับการเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้าน

ให้สามารถสื่อสารระหว่างประเทศได้อย่างต่อเนื่อง
พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล

ตลอดจนจัดให้มีมาตรการเฝ้าระวังและรับมือภัยคุกคามไซเบอร์
ที่ได้มาตรฐานสากลปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
รวมถึงการกำหนดมาตรการและแนวปฏิบัติสำหรับผู้ให้บริการ
ในการคุ้มครองสิทธิส่วนบุคคล และการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของผู้รับบริการ
ส่งเสริมการให้ความรู้เพิ่มทักษะและใช้ประโยชน์จากความก้าวหน้า
ทางเศรษฐกิจแก่ประชาชนและทุกสาขาอาชีพ
สร้างความรู้การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลสื่อออนไลน์โครงข่ายสังคมออนไลน์อย่างถูกต้อง
ไม่น้อยกว่า เจ็ดหมื่น คน
การวิจัยและพัฒนานวัตกรรมงบประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดสิบเก้า ล้านบาท
พร้อมรองรับการเปลี่ยนแปลงและความท้าทายใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
ด้วยการวิจัยและพัฒนาสร้างนวัตกรรม
นำผลการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมไปใช้ได้จริงอย่างเป็นรูปธรรม
ส่งเสริมให้คนไทยมีสมรรถนะทักษะสูงเพียงพอในการพลิกโฉมประเทศ
เพื่อจะเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศด้านเศรษฐกิจ
สร้างคุณค่าและเศรษฐกิจสร้างสรรค์
เพิ่มความมั่นคงของเศรษฐกิจฐานรากเพื่อให้พึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืน
ตอบโจทย์ปัญหาท้าทายสังคมสร้างความเป็นธรรมและลดความเหลื่อมล้ำ
รวมทั้งการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ให้ปรับตัวได้ทันต่อพลวัตการเปลี่ยนแปลงของโลก
สิบสอง การพัฒนาศักยภาพด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรม
งบประมาณ สองร้อยแปดสิบหกจุดหก ล้านบาท
เพื่อที่จะพัฒนากำลังคนและเสริมศักยภาพของสถาบันวิจัย
และสถาบันอุดมศึกษาให้เป็นฐานในการขับเคลื่อนการพัฒนา
กิจและสังคมของประเทศแบบก้าวกระโดดและยั่งยืน
โดยใช้วิทยาศาสตร์วิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรม
งบประมาณทั้งสิ้น สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าจุดห้า
ล้านบาท เพื่อสนับสนุนเป้าหมายยุทธศาสตร์ด้านการสร้างความสามารถในการในการแข่งขันของประเทศ
ให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างมีเสถียรภาพและยั่งยืน
โดยการยกระดับศักยภาพของประเทศในหลากหลายมิติ
ทั้งเศรษฐกิจ อัตลักษณ์ วัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิต และทรัพยากรธรรมชาติ
รวมทั้งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และสนับสนุนการพัฒนาบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
เพิ่มศักยภาพผู้ประกอบการและลดต้นทุนการผลิต
สนับสนุนการเข้าถึงแหล่งเงินทุนขยายโอกาสทางการค้าและการลงทุน
พัฒนาช่องทางการตลาดและขีดความสามารถในการแข่งขันทางการค้าระหว่างประเทศ
รวมทั้งขยายโอกาสทางการค้าและการลงทุนในเวทีโลก
ควบคู่ไปกับการยกระดับรายได้และการกินดีอยู่ดี
การดำเนินงานภารกิจพื้นฐานงบประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสามจุดเก้า ล้านบาท
และค่าใช้จ่ายบุคลากรภาครัฐงบประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสอง ล้านบาท
เพื่อหนุนยุทธศาสตร์ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน
อดรับกับบริบทของเศรษฐกิจและสังคมโลกสมัยใหม่
และพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศในมิติต่าง
ยุทธศาสตร์ที่สามการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์
รัฐบาลจัดสรรงบประมาณรายจ่ายจำนวน ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบสี่ ล้านบาท
คิดเป็นร้อยละสิบเจ็ดจุดสองของวงเงินงบประมาณ
เพื่อให้ประชนทุกช่วงวัยมีความรู้มีคุณธรรมจิตสาธารณะมีคุณภาพชีวิตที่ดี
ได้รับการศึกษาและการเรียนรู้ที่ตอบสนองต่อนวัตกรรมและการเปลี่ยนแปลง
สามารถเข้าถึงระบบสาธารณสุขที่ได้มาตรฐานและทั่วถึง
รวมทั้งเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น
พัฒนาศักยภาพทางการศึกษาการกีฬาและพัฒนาทักษะแรงงาน
รองรับอุตสาหกรรมเป้าหมายและวางรากฐานเศรษฐกิจในอนาคต
จำแนกตามแผนงานดังนี้
สุขที่ได้มาตรฐานและทั่วถึง พร้อมรับมือสถานการณ์การแพร่ระ
ส่งเสริมระบบบริหารจัดการด้านสุขภาพการแพทย์แผนไทยการแพทย์ผสมผสาน
การสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรค
สนับสนุนกลไกการปฏิบัติหน้าที่ของอสมหมอประจำบ้าน
ไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดศูนย์สามเก้า ล้านคน
เพื่อให้ประชาชนและชุมชนสามารถดูแลสุขภาพได้อย่างถูกต้องและยั่งยืน
ส่งเสริมและพัฒนาสมุนไพรไทยกัญชากัญชงเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์
และให้ประชาชนเข้าถึงการใช้ประโยชน์อย่างปลอดภัย
พร้อมเร่งการผลิตแพทย์พยาบาลและบุคลากรด้านสาธารณสุข
ไม่น้อยกว่า สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย คน
และกระจายแพทย์ไปสู่ชนบทไม่น้อยกว่า เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ คน
พัฒนาระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินครบวงจรและระบบการส่งต่อ
พร้อมทั้งสนับสนุนการเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์และสุขภาพมูลค่าสูง
การพัฒนาศักยภาพคนตลอดชีวิตตลอดช่วงชีวิต
งบประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้า ล้านบาท
เพื่อให้คนไทยทุกช่วงวัยได้รับการพัฒนาอย่างสมดุล
ทั้งด้านร่างกายสติปัญญาคุณธรรมจริยธรรม
โดยมุ่งเน้นให้เด็กและเยาวชนมีพัฒนาการและทักษะที่เหมาะสมตามช่วงวัย
ด้วยการสนับสนุนอาหารเสริมนมไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดสี่เจ็ด ล้านคน
อาหารกลางวันไม่น้อยกว่า สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย คน
ส่งเสริมการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต
พัฒนาทักษะและสมรรถนะแรงงานให้สอดคล้องกับความต้องการของอุตสาหกรรมเป้าหมาย
โดยแรงงานจะได้รับการฝึกฝีมือไม่น้อยกว่า เจ็ดหมื่นห้าพันสามร้อย คน
รวมทั้งส่งเสริมให้ผู้สูงอายุเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาทักษะอาชีพ
ให้เป็นผู้สูงอายุที่มีศักยภาพสามารถประกอบอาชีพและพึ่งพาตนเองได้
พัฒนาคุณภาพการศึกษาและการเรียนรู้งบประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านบาท
เพื่อให้คนไทยมีการศึกษาที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล

พัฒนาครูให้มีสมรรถนะของครูยุคใหม่ หกแสนสี่หมื่นสามร้อย คน
ขยายโอกาสการศึกษาวิชาชีพและยกระดับการผลิตและพัฒนากำลังคน
ตอบสนองความต้องการประเทศ สามหมื่นหกพัน คน
เชื่อมโยงการศึกษากับภาคธุรกิจโดยพัฒนาครูผู้สอนระบบทวิภาคี หนึ่งหมื่นสองพัน คน
ส่งเสริมการเรียนภาษาคอมพิวเตอร์สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา
ไม่น้อยกว่า หกแสนเจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อย คน
พัฒนาโรงเรียนคุณภาพทุกตำบลไม่น้อยกว่า แปดพันสองร้อย โรงเรียน
สนับสนุนการคืนครูให้กับนักเรียนทุกกลุ่มเป้าหมายไม่น้อยกว่า หกหมื่นสามพัน คน
ตลอดจนพัฒนากำลังคนด้านวิศวกรรมศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม
โดยสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนักศึกษาและครู
เพื่อจะพัฒนาให้เป็นผู้มีความสามารถพิเศษด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีไม่น้อยกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คน
การเสริมสร้างศักยภาพการกีฬางบประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่จุดสาม ล้านบาท
เพื่อให้คนไทยมีสุขภาพแข็งแรงมีวินัยมีน้ำใจนักกีฬา
และตระหนักถึงประโยชน์ของการออกกำลังกายและการเล่นกีฬา
โดยการส่งเสริมการออกกำลังกายการเล่นกีฬา
และกิจกรรมนันทนาการของประชาชนทุกกลุ่มทุกวัยไม่น้อยกว่า ยี่สิบสาม ล้านคน
พัฒนาบุคลากรด้านพละศึกษากีฬานันทนาการ วิทยาศาสตร์การกีฬา
ให้มีความสามารถและทักษะความเป็นเลิศด้านกีฬา
สนุนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอุปกรณ์สถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวก
ด้านการออกกำลังกาย การกีฬาและนันทนาการ
รวมทั้งส่งเสริมการพัฒนานักกีฬาของชาติตั้งแต่ระดับเยาวชน
เพื่อจะพัฒนาสู่ความเป็นเลิศด้านกีฬาอาชีพไม่น้อยกว่า สามหมื่น คน
การปรับเปลี่ยนค่านิยมและวัฒนธรรมงบประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดสาม ล้านบาท
เพื่อให้คนไทยมีคุณธรรมจริยธรรมมีความภูมิใจสัญลักษณ์ในความเป็นไทย
รวมทั้งส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วม
และอนุรักษ์มรดกศิลปะวัฒนธรรมไม่น้อยกว่า ห้าแสนเก้าหมื่น รายการ
พัฒนาสืบสารมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น
รวมทั้งน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
มาใช้ในการดำรงชีวิตเพื่อให้สังคมไทยนั้นมีความสุข
และนำไปสู่การเสริมสร้างภาพลักษณ์ความเป็นไทยสู่สากล
ให้เป็นที่ยกย่องและยอมรับของนานาชาติ
การสนับสนุนด้านการพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์
งบประมาณ สองพันหกร้อยห้าสิบจุดสอง ล้านบาท
เพื่อพัฒนาคนไทยทุกช่วงวัยและส่งเสริมผู้เรียนทุกกลุ่ม
ให้รับการพัฒนาความรู้ทักษะที่มีความเป็นเลิศทางวิชาการ
พัฒนาเครือข่ายเทคโนโลยีสารสนเทศและระบบฐานข้อมูลทางการศึกษา
รวมพัฒนา ทักษะแรงงานให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของโลกอย่างน้อย สองหมื่นสามพัน คน และให้ประชาชนทุกกลุ่มมีโอกาสได้เรียนรู้และฝึกอาชีพ จากโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน
อยกว่า สี่แสน คน เพื่อให้เกิดการพัฒนาตนเองและอย่างต่อเนื่อง เจ็ด การดำเนินงานภารกิจพื้นฐานงบประมาณ สามหมื่นห้าพันห้าสิบเจ็ดจุดสาม ล้านบาท
และค่าใช้จ่ายบุคลากรภาครัฐงบประมาณ สี่แสนสามพันเก้าร้อยสี่สิบห้าจุดหนึ่ง ล้านบาท

และเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์

และการเรียนรู้ที่มีคุณภาพและทั่วถึง

สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน

ด้านการสร้างโอกาสและความสุภาพทางสังคม
รัฐบาลจัดสรรงบประมาณจำนวน เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบเอ็ดจุดสาม ล้านบาท
คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสามจุดเก้า ของวงเงินงบประมาณ เพื่อให้คนไทยได้รับสวัสดิการพื้นฐานอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม สร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำของสังคม สร้างหลักประกัน
ให้คนไทยสามารถเข้าถึงบริการสุขภาพ

รวมทั้งสร้างหลักประกันสวัสดิการ

และสนับสนุนการเตรียมความพร้อมสังคมไทย

และสวัสดิการที่เหมาะสมและเป็นธรรม

และสาธารณสุขภายใต้ระบบประกันสุขภาพทั่วหน้าไม่น้อยกว่า สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านคน
เพิ่มค่าใช้จ่ายรายหัวและสิทธิประโยชน์อาทิ
การตรวจคัดกรองคัดกรองโรคมะเร็งโรคหัวใจวรรณโรค
การผ่าตัดรากฟันเทียมในผู้สูงอายุ
และการเสริมสร้างสุขภาพและป้องกันโรค
รวมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพด้านการคุ้มครองผู้บริโภค
เพื่อดูแลประชาชนให้ได้รับความเป็นธรรม
ในราคาสินค้าและบริการอย่างเหมาะสม
ส่งเสริมการสร้างหลักประกันสังคมและสวัสดิการ

ให้สามารถเข้าถึงระบบประกันสังคมอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม
ครอบคลุมผู้ประกันตนทรัพย์แรงงานในระบบและนอกระบบ
เป้าหมาย ยี่สิบสี่จุดสาม ล้านคน
รวมถึงสร้างความปลอดภัยและอนามัยสุขภาพ

ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพคนไร้ที่พึ่งและคนขอทาน
ให้รับความคุ้มครองช่วยเหลือที่ครอบคลุมและทั่วถึงจำนวน
เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบ คน สอง

งบประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท
เพื่อสร้างโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีคุณภาพ
และมีมาตรฐานทั้งในระบบและนอกระบบ
โดยสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาล
จบการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า เก้าจุดหกแปด ล้านคน
เพื่อลดความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษาในสังคมไทย
ประชาชนทุกคนมีโอกาสได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง
และมีคุณภาพตามมาตรฐานโดยใช้เทคโนโลยีทางไกลผ่านดาวเทียม
ไม่น้อยกว่า เจ็ดพันเก้าร้อย แห่ง
ตลอดจนสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในพื้นที่ สองพัน โรงเรียน
รวมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา
เพื่อช่วยเหลือผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์และด้อยโอกาสไม่น้อยกว่า สองจุดหกแปด ล้านคน
ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาหรือการเรียนรู้
เพื่อพัฒนาศักยภาพให้เหมาะสมสอดคล้องกับความเป็นรายบุคคล

รวมทั้งเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพครูอาจารย์และบุคลากรทางการศึกษาให้มีคุณภาพ
และสนับสนุนทุนเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาระดับอุดมศึกษาและสายอาชีพจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดร้อย คน
การส่งเสริมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ประมาณ สามแสนสี่พันสามร้อยห้าสิบหกจุดหนึ่ง ล้านบาท
เพื่อให้ประชาชนได้รับการบริการสาธารณะจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างมีประสิทธิภาพอาทิ
สนับสนุนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้แก่นักเรียนโรงเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเก้า ล้านคน
สนับสนุนอาหารเสริมนมและอาหารกลางวันให้เด็กวัยเรียนไม่น้อยกว่า ห้าจุดศูนย์สี่ ล้านคน
สนับสนุนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไม่น้อยกว่า สิบเอ็ดจุดศูนย์สาม ล้านคน
เบี้ยยังชีพคนพิการไม่น้อยกว่า สองจุดศูนย์เก้า ล้านคน
เตรียมความพร้อมในการถ่ายโอนภารกิจโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดส่วนจังหวัดที่มีความพร้อม
รวมทั้งส่งเสริมให้คนในท้องถิ่นสามารถพัฒนาบทบาทในการจัดการท้องถิ่นของตนเอง
และเสริมสร้างความมั่นคงและเข้มแข็งให้แก่ชุมชนและประเทศ
สี่ การส่งเสริมการพัฒนาจังหวัดและกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการ
งบประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านบาท
โดยให้ความสำคัญกับกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน
เพื่อให้สามารถตอบสนองความต้องการและแก้ไขปัญหาในพื้นที่ ผ่านโครงการภายใต้แผนพัฒนาจังหวัดและแผนพัฒนากลุ่มจังหวัดแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดแผนปฏิบัติราชการประจำปีของกลุ่มจังหวัด ที่มีความสอดคล้องกับ
ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมความมั่นคงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
การพัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากงบประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสาม ล้านบาท
เพื่อเพิ่มศักยภาพและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก
ให้สามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นและกระจายรายได้สู่ชุมชน
ลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำของรายได้ประชาชน พัฒนาและสร้างโอกาสให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมาย
มีอาชีพมาน้อยกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ราย
สนับสนุนเกษตรกรรุ่นใหม่ไปสู่เกษตรกรปราดเปรื่อง
และให้เกษตรกรได้รับสิทธิในที่ดินทำกินไม่น้อยกว่า สองหมื่น ราย
สนุนศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร
เสริมและสร้างทักษะในการประกอบอาชีพทั้งในและนอกภาคเกษตร
สนุนการปลูกไม้มีค่าเป็นพืชเศรษฐกิจ
พัฒนาผลิตภัณฑ์และการให้บริการของชุมชน
โดยพัฒนาความเข้มแข็งของสถาบันเกษตรกรวิสาหกิจชุมชน
รวมทั้งพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการชุมชนไม่น้อยกว่า สามพันห้าร้อย ราย
ส่งเสริมการแปรรูปสินค้าเกษตรในชุมชน

สนุนการพัฒนากลไกการตลาดและระบบการบริหารจัดการ
เพื่อเพิ่มรายได้จากการจำหน่ายสินค้าชุมชน
โดยพัฒนาศักยภาพการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชน
ส่งเสริมช่องทางการตลาดสินค้าชุมชนให้ครอบคลุมทุกช่องทาง
รวมทั้งส่งเสริมการพัฒนากลไกและโครงสร้างดูดซับมูลค่าทางเศรษฐกิจและการกระจายรายได้กลับสู่ท้องถิ่น หก มาตรการแบบเจาะ
โดยสนับสนุนและการจัดหาโครงสร้างพื้นฐานที่เหมาะสม ให้ประชากรกลุ่มต่าง
ของรัฐที่มีข้อพิพาทให้ยุติ หนึ่งพันสาม

การช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ
โดยเฉพาะเด็กเยาวชนสตรีคนพิการผู้สูงอายุ

เพื่อให้สามารถเข้าถึงบริการขั้นพื้นฐานของรัฐ
และโอกาสทางสังคมได้อย่างเท่าเทียม

ในการให้บริการสาธารณะให้มีความปลอดภัย

โดยสนับสนุนเบี้ยเด็กแรกเกิดถึงหกปี
ไม่น้อยกว่า สองจุดห้า ล้านคน
สนับสนุนการจัดการศพผู้สูงอายุตามประเพณี

สนับสนุนการสร้างที่อยู่อาศัยบ้านมั่นคง

บ้านพอเพียง สองหมื่นห้าพัน ครัวเรือน
พัฒนาที่อยู่อาศัยชุมชนริมคลองเปรมประชากร

รวมทั้งผู้มีรายได้น้อยสามารถเข้าถึงแหล่งสินเชื่อ
เพื่อซื้อที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง

และการบริการสาธารณะสำหรับคนพิการ

ช่วยเหลือคุ้มครองผู้ประสบปัญหาทางสังคม

จัดหาอาคารเช่าสำหรับผู้มีรายได้น้อย
ไม่น้อยกว่า หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด หน่วย
เตรียมความพร้อมเพื่อรองรับสังคมสูงวัย
งบประมาณ สี่ร้อยสี่สิบแปดจุดเจ็ด ล้านบาท

ให้ประชากรอายุ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี
ไม่น้อยกว่า แปดจุดห้า ล้านคน

ให้กลุ่มเป้าหมายพร้อมเข้าสู่สังคมสูงวัย

รวมทั้งยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุให้ดีขึ้น

ด้านเศรษฐกิจผู้สูงอายุได้รับการเสริมสร้างทักษะอาชีพ

มีรายได้จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น คน
ด้านสังคมยกระดับความคุ้มครองทางสังคม

และอยู่ในภาวะพึ่งพิง
ให้เกิดความยั่งยืนและส่งเสริมท้องถิ่นให้คุ้มครอง
พิทักษิตผู้สูงอายุโดยอบรมและพัฒนาทักษะผู้สูงอายุ
ให้รู้เท่าทันภัยไซเบอร์ไม่น้อยกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ คน

และสถานที่สาธารณะให้เหมาะสม
สำหรับผู้สูงอายุ หนึ่งหมื่นหกแห่ง
ด้านสุขภาพพัฒนาการดูแลสุขภาพ

โดยให้ความสำคัญกับการดูแลรักษากลุ่มอาการ
โรคที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ
การดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะเปราะบาง
และการให้บริการด้านทันตกรรมสำหรับผู้สูงอายุ
การเสริมสร้างพลังทางสังคมงบประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านบาท
เพื่อส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการสร้างพลังในชุมชน
ให้เกิดพลังทางสังคมสนับสนุนบทบาทและพัฒนาศักยภาพ
ขององค์การสวัสดิการสังคมอาสาสมัครเครือข่ายและภาคประชาชน
พัฒนากลไกและระบบสนับสนุนการบริหารจัดการเครือข่าย
ระดับจังหวัดอำเภอตำบลและชุมชน
ส่งเสริมและพัฒนาให้เกิดวิสาหกิจเพื่อสังคม
พัฒนาความสามารถในการบริหารจัดการชุมชน
ให้มีการสร้างงานสร้างรายได้พึ่งตัวเองได้
ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพเกษตรกรในพื้นที่โครงการหลวง

ส่งเสริมศักยภาพบทบาทสตรีและสิทธิมนุษยชน
สนับสนุนการอนุรักษ์และฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมของแต่ละชุมชน
โดยพัฒนาแหล่งเรียนรู้ทางการศึกษา
ด้านศิลปะวัฒนธรรมนำองค์ความรู้เทคโนโลยีนวัตกรรม
และน้อมนำแนวทางพระดำริสู่การปฏิบัติ
เพื่อส่งเสริมทุนทางสังคมและวัฒนธรรมของท้องถิ่น
ให้สามารถนำไปสู่การต่อยอดพัฒนาสู่การเพิ่มคุณค่า
และมูลค่าทางเศรษฐกิจและสังคม
การสนุนด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม
งบประมาณ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบสองจุดแปด ล้านบาท
เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้มีรายได้น้อยและเกษตรกร
โดยพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสามจุดสี่ ล้านคน

สามารถเข้าถึงปัจจัยพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ
รวมทั้งส่งเสริมการออมเพื่อเป็นหลักประกันการจ่ายบำนาน

เมื่อสิ้นสภาพ สองล้าน สองจุดเก้าสอง ล้านคน

สมาชิกสากรและกลุ่มเกษตรกร

ส่งเสริมความร่วมมือทางการค้า
เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน

ของเศรษฐกิจฐานรากในแต่ละภูมิภาค
ส่งเสริมกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ รวมทั้งสนับสนุนผู้มีรายได้น้อยให้เข้าถึงสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย สิบ การเป็นภารกิจพื้นฐาน งบประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกจุดสี่ ล้านบาท

ประมาณ แปดพันสองร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าสิบห้าจุดสาม ล้านบาท

ของแรงงานในและนอกระบบ

และที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และ

คิดเป็นร้อยละสามจุดเก้าของวงเงินงบประมาณ

งบประมาณ ห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ล้านบาท
เพื่อให้ประเทศมีความมั่นคงด้านน้ำเพิ่มขึ้น

รวมทั้งช่วยเหลือและแก้ปัญหาภัยแรง
โดยการจัดการน้ำอุปโภคบริโภค

ภาคผลิตภาคเกษตรภาคอุตสาหกรรม
ให้มีต้นทุนน้ำใช้อย่างสมดุล

มีพื้นที่รับประโยชน์จากแหล่งน้ำเพิ่มขึ้น
การจัดการน้ำท่วมและบรรเทาสถานการณ์อุทกภัย

พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการน้ำเสีย

งบประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ล้านบาท

โดยพัฒนากลไกและมาตรการในการอนุรักษ์

และใช้ประโยชน์จากความหลากหลายทางชีวภาพ

รักษาพื้นที่ป่าในความดูแล

จากการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศ
งบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดแปด ล้านบาท
เพื่อให้ประเทศสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
โดยมีเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ไม่น้อยกว่า ห้าสิบหก ล้านตัน

ลดมลพิษและลดก๊าซเรือนกระจกของภาคอุตสาหกรรม
ส่งเสริมการลงทุนที่ใช้เทคโนโลยีคาร์บอนต่ำ
รวมทั้งเพิ่มการกักเก็บคาร์บอนในพื้นที่ป่า
เพื่อพัฒนาประเทศมุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำ
ตลอดจนเพิ่มประสิทธิภาพระบบตรวจวัด
และการแจ้งเตือนภัยสภาพอากาศ
การจัดการมลพิษและสิ่งแวดล้อมงบประมาณ ห้าร้อยหกสิบเจ็ดจุดหก ล้านบาท
เพื่อให้ประเทศมีการบริหารจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อม

และเอื้อต่อการมีคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน
โดยแก้ไขปัญหาขยะทุกประเภทอย่างเป็นระบบ

ป้องกันแก้ไขและจัดการมลพิษจากแหล่งกำเนิด
จากการคุณภาพอากาศของแต่ละพื้นที่

และปริมาณน้ำเสียได้รับการบำบัด
ได้ตามมาตรฐาน น้ำทิ้งจากระบบบำบัดน้ำเสียชุมชน
รวมถึงการส่งเสริมให้โรงพยาบาล
มีการพัฒนาอนามัยสิ่งแวดล้อมให้ได้ตามเกณฑ์
ห้า การสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนบนสังคมเศรษฐกิจภาคทะเล
งบประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านบาท
เพื่อให้ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้รับการปรับปรุงฟื้นฟูและสร้างใหม่
โดยจัดการคุณภาพน้ำทะเลรักษาระบบนิเวศ
และสัตว์ทะเลหายากใกล้ศูนย์พันธุ์ตลอดจนคุ้มครองอนุรักษ์และฟื้นฟูระบบนิเวศ
ทางทะเลและชายฝั่ง สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตร
การยกระดับกระบวนทัศน์เพื่อกำหนดอนาคตประเทศ
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมงบประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดสาม ล้านบาท
เพื่อบริหารจัดการทรัพยากรดินส่งเสริมการผลิตและบริโภค

วินัยและการมีส่วนร่วมในการจัดการขยะ
สร้างความตระหนักรู้ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
เพิ่มประสิทธิภาพการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม
การสนับสนุนด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
งบประมาณ สามหมื่นสามพันสามสิบสามจุดเจ็ด ล้านบาท
เพื่ออนุรักษ์รักษาใช้ประโยชนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

แปด การดำเนินงานภารกิจพื้นฐาน
งบประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดเก้า ล้านบาท
และค่าใช้จ่ายบุคลากรภาครัฐงบประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาท
เพื่อสนับสนุนยุทธศาสตร์ด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิต

โดยการบริหารจัดการน้ำทรัพยากรธรรมชาติมลพิษ
และสิ่งแวดล้อมและพัฒนาแหล่งเรียนรู้และแหล่ง อนุรักษ์พันธุ์พืช
ศาสตร์ที่ หก ด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐ
รัฐบาลจัดสรรงบประมาณรายจ่ายจำนวน หกแสนห้าหมื่นแปดพันสิบสองจุดเจ็ด ล้านบาท
คิดเป็นร้อยละยี่สิบจุดเจ็ดของวงเงินงบประมาณ
เพื่อให้ระบบการบริหารราชการมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมุ่งสำริด
และผลประโยชน์ต่อประชาชนส่วนรวมจำแนกตามแผนงานได้ดังนี้
การต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบงบประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด สี่ร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท
เพื่อลดปัญหาการทุจริตในสังคมไทย โดยมีเป้าหมาย ค่าดัชนีการรับรู้การทุจริต
อยู่ในระดับหนึ่งในห้าสิบสามและหรือได้คะแนนไม่ต่ำกว่าห้าสิบเอ็ดคะแนน
ผ่านการปลูกจิตสำนึกและสร้างค่านิยมให้ทุกภาคส่วนตระหนักรู้ในเรื่องความซื่อสัตย์สุจริต
คุณธรรมจริยธรรม และใช้หลักธรรมาภิบาล ในการบริหารองค์การองค์กร
ปรับปรุงกฎหมายและการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดและเป็นธรรม
เพื่อให้สังคมไทยมีภาพลักษณ์ความซื่อสัตว์สุจริตที่ดีขึ้น
ภาครัฐมีความโปร่งใสและตรวจสอบได้
รัฐบาลดิจิทัลงบประมาณ สองพันสามร้อยห้าสิบหก ล้านบาท
เพื่อพัฒนารูปแบบการให้บริการภาครัฐ
ผ่านการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้อย่างคุ้มค่า

ด้วยการสนับสนุนการพัฒนาบริการภาครัฐที่มีคุณค่า
มีความสะดวกรวดเร็วมีประสิทธิภาพโปร่งใสตรวจสอบได้
ลดภาระค่าใช้จ่ายลดขั้นตอนการทำงาน
ทันสมัยและทันต่อสถานการณ์
เชื่อมโยงหน่วยงานและระบบบริหารบริการภาครัฐทางอิเล็กทรอนิกส์
เพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของประชาชนภาคธุรกิจและผู้ใช้บริการ
โดยพัฒนาระบบการเชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนข้อมูลภาครัฐจำนวน สิบ ระบบ
จะทำแพลตฟอร์มกลางเพื่อเป็นข้อมูลสนับสนุนการตัดสินใจเชิงนโยบายจำนวน สี่ แพลตฟอร์ม
รวมถึงพัฒนาแพลตฟอร์มการเรียนรู้สาธารณะออนไลน์
ตลอดจนปรับปรุงระบบการอนุมัติอนุญาตของภาครัฐ
พัฒนาระบบการจัดเก็บและเปิดเผยข้อมูลภาครัฐ

และขายกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมล้าสมัย

สู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล สาม
การพัฒนาบริการประชาชนและการพัฒนาประสิทธิภาพภาครัฐ

ในการบริการภาครัฐให้สามารถติดต่อราชการได้โดยสะดวก
รวดเร็วโปร่งใสลดค่าใช้จ่ายตรวจสอบได้
รวมทั้งการบริหารจัดการการเงินการคลัง

ขยายฐานภาษีและการปรับปรุงระบบภาษี
ที่เหมาะสมกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของประเทศ
ล่วงหน้าระยะปานกลางและระยะยาว
ปรับปรุงระบบงบประมาณให้เป็นกลไกที่มีประสิทธิภาพ
ในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติและแผนระดับต่าง

มีความสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน

หนี้สาธารณะให้เกิดความยั่งยืนทางการ

พัฒนาระบบการติดตามประเมินผล

โดยการปรับขนาดของรัฐให้เหมาะสมควบคู่ไปกับการเสริมสร้าง
ประสิทธิภาพและคุณภาพภายใต้ระบบคุณธรรม
การพัฒนากฎหมายและกระบวนการยุติธรรม งบประมาณ หนึ่งหมื่นสองร้อยยี่สิบห้าจุดห้า ล้านบาท
เพื่อพัฒนากฎหมายให้เหมาะสมกับบทต่างๆสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนา
ตลอดจนการบังคับใช้กฎหมายให้เป็นไปตามเป็นไปด้วยความโปร่งใสและมีประสิทธิภาพ
โดยมีการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้
เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงกระบวนการยุทธรรม
ด้วยความสะดวกรวดเร็วเสมอภาคทั่วถึงและเป็นธรรม
สนุนด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐ
งบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดแปด ล้านบาท
เพื่อหนุนเป้าหมายยุทธศาสตร์ด้านการปรับสมดุล
และพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐ
เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างสะดวก

ร่วมการปลูกฝังค่านิยมความซื่อสัตว์สุจริต
ในการปฏิเสธไม่ยอมรับการทุจริตประพฤติมิชอบ
และกฎหมายต้องมีเท่าที่จำเป็น
มีความทันสมัยและเป็นสากล
มีประสิทธิภาพและนำไปสู่การลดความเหลื่อมล้ำ
และเอื้อต่อการพัฒนากระบวนการยุติธรรมให้มีการบริหารที่มีประสิทธิภาพเป็นธรรมไม่เลือกปฏิบัติและอำนวยความยุติธรรมตามหลักนิติธรรม

งบประมาณ สี่แสนสามหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบหกจุดห้า ล้านบาท
และค่าใช้จ่ายบุคลากรภาครัฐงบประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันสามสิบสอง ล้านบาท
เพื่อสนุนยุทธศาสตร์ด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารการภาครัฐให้มีประสิทธิภาพ
ประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็วและเป็นธรรม

รัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณรายจ่ายไว้จำนวน สี่แสนสองพันห้าร้อยสิบแปด ล้านบาท
คิดเป็นร้อยละสิบสองจุดหกของวงเงินงบประมาณ
เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายรองรับเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้โดยไม่ได้คาดหมาย
สำหรับกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น การบริหารจัดการหนี้ภาครัฐดังนี้
และจ่ายงบกลางเพื่อรองรับกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นจำนวน เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย ล้านบาท
เพื่อสำรองไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการป้องกันแก้ไขสถานการณ์
กระทบต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชนความมั่นคงของรัฐ
การเยียวยาหรือบรรเทาความเสียหายจากภัยพิบัติสาธารณะร้ายแรง
ภารกิจที่เป็นความจำเป็นเร่งด่วนของรัฐและการบรรเทาแก้ไขปัญหา
เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้า
รวมทั้งชดเชยค่างานสิ่งก่อสร้างเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ
ด้านการบริหารจัดการหนี้ภาครัฐจำนวน สามแสนหกพันหกร้อยสิบแปด ล้านบาท
เพื่อชำระคืนต้นเงินกู้จำนวนหนึ่งแสนล้านบาท
ดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมจำนวน สองแสนหกพันหกร้อยสิบแปด ล้านบาท
เป็นการสนุนการบริหารจัดการหนี้ภาครัฐให้เกิดเสถียรภาพทางการคลังและการเงิน
รวมทั้งการรักษาวินัยการทางการคลัง
วิธีการงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมาตราสิบ
ประกอบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง รายรับรายจ่ายเปรียบเทียบระหว่างปีที่ล่วงมาแล้ว ปีปัจจุบันและปีที่ขอตั้งงบประมาณรายจ่าย
แสดงไว้ในเอกสารงบประมาณฉบับที่หนึ่งเล่มคาดสีส้ม
สาม คำอธิบายเกี่ยวกับประมาณการรายรับและวิธีหาเงินส่วนที่ขาดดุล
แสดงไว้ในเอกสารงบประมาณฉบับที่สองเล่มคาดเขียว สี่ คำชี้แจงเกี่ยวกับงบ
มารายจ่ายที่ก่อตั้ง ซึ่งรวมถึงการแสดงผลสัมฤทธิ์และประโยชน์
ที่คาดว่าจะได้รับจากการใช้จ่ายงบประมาณและความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ
แสดงไว้ในเอกสารงบประมาณฉบับที่สามเล่มคาดแดง และฉบับที่สี่เล่มคาดเหลือง
ห้า รายงานเกี่ยวกับสถานะการเงินโดยรวมของรัฐวิสาหกิจ
แสดงไว้ในเอกสารงบประมาณฉบับที่ ห้า เล่มคาดม่วง หก รายงานเกี่ยวสถานะเงินนอกงบประมาณ
และแผนการใช้จ่ายเงินนอกงบประมาณโดยรวมของหน่วยรับงบประมาณแสดงไว้ในเอกสารงบประมาณฉบับที่เจ็ด
เล่มค่าชมพู เจ็ด คำอธิบายเกี่ยวกับหนี้ของรัฐบาลทั้งที่มีอยู่แล้วในปัจจุบันและหนี้ที่เสนอเพิ่มเติม
แสดงไว้ในเอกสารงบประมาณฉบับที่ ห้า เล่มคาดม่วง แปด ผลการดำเนินงานและการใช้จ่ายงบประมาณของปีงบประมาณที่ล่วงมาแล้ว
แสดงไว้ในเอกสารงบประมาณฉบับที่ หก เล่มค่าน้ำเงิน เก้า ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้า
ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ